สาวนักสู้ชีวิตใช่ไหมคะพักหลังนะคะ
ชวนเพื่อนน้องในวงการบันเทิงคุณนี่
ไปทำบุญเสริมดวงกันบ่อยเลยนะคะ
สะกิดพี่ฝนธนสุนทรพี่ฝนเขาก็เป็นตัวแม่เรื่องนี้เหมือนกัน
ไปไหว้พระราหูค่ะแล้วก็เผยเลขเด็ดจากวัด
แววมาว่าคนที่ไปด้วยนี่นะเขาถูกลอตเตอรี่กันแบบว่า
อือซ่า พี่เจเน็ตเขียวของเราเล่าให้ฟังอีกว่า เงียบเลย
คนที่พาเข้าสู่วงการนี้ก็คือน้องธัญญาอาสยาม

แม่ครูฟ้าใสแล้วก็อาจารย์ซูบินมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
หลังจากนั้นก็พากันไปเลยค่ะเจิมหน้าหน้าทองนะ
เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าไปเองเนี่ยคิวมันยาวแล้วเสียเงินค่อนข้างเยอะด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีพี่ที่รู้จักเนี่ยพากันไปก็จะได้แบบว่าสนิทชิดเชื้อกันง่ายขึ้นนะฮะ
เจเน็ตเขียวก็ได้ร่วมพิธีบวงสวงเสริมดวงกันด้วยค่ะ
พี่เขียวเนี่ยอวดสร้อยเสริมดวงให้เราดูด้วยค่ะแล้วก็เครื่องรางของขลังเทพสี่หูห้าตาคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นแบบเทพสายเหนือนะ
เชื่อกันว่าทำให้มีงานมีเงินเข้ามาเยอะง่ายขึ้นด้วยนะฮะ
ซึ่งพี่เจเน็ตเนี้ยนะแล้วก็สามีก็เตรียมทำเพลงให้อาจารย์ร้องด้วยโอ้ยหลายอย่างเลยค่ะไปรวบตึงฟังพี่เจเน็ตเลยจ้า
ก็เจออาจารย์จากที่น้องธัญญาอาสยาม พาอาจารย์มาทานก๋วยเตี๋ยวเจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือแล้วอาจารย์ก็ติดใจก๋วยเตี๋ยว
พอเย็นวันนั้นท่านกลับคุ้มเราก็ตามไปที่คุ้มเลยแล้วท่านก็ลงนะให้นะหน้าทองให้ แล้วมันก็มีสิ่งดีๆตามมา
พอมีสิ่งดีๆตามมาพี่ก็เลยชวนพี่ฝนชวนน้องๆไปแล้วยิ่งมูมูอีกไหว้เราหงเราหูก็ยิ่งยิ่งดี
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะของแบบนี้แต่เอาจริงช่วงหนึ่งข่าวพี่เจดเขียวก็เงียบไปนะ
เหมือนจะลาลาวงการไปจู่ช่วงนี้กลับมาเราอ่านข่าวแกบ่อยมากช่วงนี้อาจจะแบบมีผลก็ได้นะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเทพสี่หูห้าตาเนี่ยมีพุทธคุณในเรื่องของการทำงานการค้าขายความร่ำรวยอะไรแบบนี้
ก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณ